ส่วนเรื่องของเห็บค่ะมีคุณแม่ท่านหนึ่งค่ะ
ลูกชายคันหูมากแคะไปเนี่ยมีเห็บ
แล้วเหมือนดูดเลือดลูกชายไปแล้วนะ เฮ้ย
แล้วเหมือนแต่มันยังดีที่ยังเข้าไม่ลึกอะค่ะพี่อุ๋ย
คือแคะแล้วมันออกมาได้เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูกันแล้วกันค่ะ
นี่คุณผู้ชม คุณแม่เอามาโพสต์ในติ๊กต๊อกกำลัง
โอ้โหแคะแคะออกมาเนี่ยเป็นเห็บติดปลายไม้แคะ
เหมือนดูดเลือดน้องแล้วอะเหมือนอิ่มแล้วอะ อิ่มมาแล้วเหรอ
ก็เลยต้องเอาเห็บบางส่วนเนี่ยค่ะเก็บเอาไว้แล้วก็พาลูกชาย
ไปโรงพยาบาลพร้อมกับเอาเห็บไปให้คุณหมอดูครับคือยังดีนะคะ
ที่ลูกชายไม่ได้เป็นอะไรมากแล้วเห็บมันยังเข้าไปไม่ลึก
ไม่ถึงหูชั้นในแค่เอาไม้แคะหูเข้าไปนิดหน่อยอะ
ก็จะเจอตัวเห็บแล้วก็แคะออกมาได้แล้วนะคะ
พอแคะออกมาจนหมดลูกชายก็ไม่ได้มีอาการปวดหัวเป็นไข้หรืออะไร
ก็วิ่งสนได้ตามปกติ แต่คำถามต่อมาก็คือ
แล้วมันเข้าไปอยู่ในหูน้องได้ยังไง เออ
แม่บอกว่าสงสัยสุนัขในบ้านนั่นแหละลูกชายรักสุนัขตัวนี้มาก
ลุกคลีกันมากนอนเล่นด้วยกันกอดกันคืออยู่ในบ้าน
แต่สุนัขก็คือออกนอกบ้านด้วย วิ่งเข้าวิ่งออกได้อย่างนี้ค่ะครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามาจากสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้
นี่ตัวนี้เหรอ ที่เลี้ยงไว้แล้วสนิทกันกับลูกชายมากรักกันมาก

ทีมข่าวก็เลยไปที่ครอบครัวนี้นะคะ
อยู่ในพื้นที่อำเภอคิริรัตนิคมจังหวัดสุราธานี

คุณพ่อยุทธนาอายุสามสิบหกคุณแม่จิตสุภาอายุสามสิบ
เป็นคุณแม่ของน้องที่โดนเห็บเข้าหูนะคะ
คุณพ่อบอกว่าที่บ้านเลี้ยงสุนัขพันธ์พิษบูเอาไว้หนึ่งตัวชื่อไมโล
ก็ให้เล่นกับลูกแล้วก็ให้เฝ้าลูกด้วย

กลับบ้านก็ดึกแล้วค่ำแล้ว
ไมโลก็จะอยู่ในบ้านตลอดค่ะ
วันที่เกิดเรื่องเนี่ยพ่อกลับมาตอนดึก
เห็นลูกสาวคนโตมาบอกพ่อว่าน้องชายเจ็บหู
เอาไฟฉายส่องหูปรากฏว่าเห็นเลย
เป็นเห็บอยู่ในหูลูกชาย
ก็ช่วยกันเขียช่วยกันคีบเห็บออกมานะคะ
หูข้างซ้ายสองตัว
ข้างขวาห้าตัว รวมเป็นเจ็ด ครับ
ลักษณะเป็นเหมือนเห็บลมตัวเล็กแดงขายาว

ทางโรงพยาบาลก็ให้ยาฆ่าเชื้อมากิน
ที่จะเลี้ยงหมาครับในบ้านกับเด็กๆกับครอบครัวของเราเนี่ยครับเราก็ต้องมั่นดูแล ซื้อยาให้มันกินนี่ผมก็ไม่ได้ซื้อยาให้มันซึ่งนี่ก็มาซื้อยา
ไหนดูซิเจ้าไมโลต้นเรื่อง
หมัดที่เจ้าไมโลมีเยอะหรือเปล่า

ทีมข่าวก็ขอดูบอกคุณพ่อคุณแม่ช่วยดูหน่อยซิ

ก็ยังมีอยู่ที่ตัวพี่อุ๋ย นี่นี่นี่นี่ นี่ นี่ โอ้ย โอ้ยนี่
ก็เลยต้องพาเจ้าไมโลไปฉีดวัคซีนป้องกันเห็บหมัดนะคะ

หมาเลี้ยงแมวเนี่ยต้องต้องฉีดวัคซีนต้องหยอดยา

อย่างมิ้วเลี้ยงแมวก็จะหยอดยาตลอด
เพราะว่ากอดเล่นอะไรกันเป็นประจำอย่างนี้ก็ต้องเตือนกันเอาไว้